คุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตอนแรกก็ดื่มเหล้ากันก็ดีกันอยู่
หลังปั๊บรุ่นน้องเหรอพูดไม่เข้าหูเหรอ
คุณผู้ชมเขาเอาจอบนะจอบมาตีจนตายเลย
แล้วก็เอาศพใส่กระสอบไปทิ้งน้ำครับคุณผู้ชม
ตำรวจนำตัวนายวิชัยคูหาหรือว่าชัยชัยนี่อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาฆ่านายกระหนกพลวงศาวัฒน์หรือว่ากุ้งอายุสามสิบเจ็ดครับ
กระสอบนะยัดกระสอบปุ๋ยคุณผู้ชมดูพฤติการของเขา
โอ้โหเอาไปทิ้งในหนองน้ำสาธารณะบ้านโศกจาน
ตะบนในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อช่วงเย็นสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกคุณผู้ชมครับเป็นร้านอาหาร
ที่นั่งดื่มสังสรรค์กันนะครับ
แล้วก็ลงมือฆ่าในกุ้งแล้วก็ยัดใส่กระสอบ
เอาไปทิ้งหนองน้ำในชัยในสารภาพบอกว่า
สี่โมงเย็นน่ะนะตอนที่ออกไปซื้อเหล้าเนี่ย
แล้วก็กลับแก้มเพิ่มหมายถึงคนอื่นออกไป
ปล่อยให้เขากับในกุ้งนั่งดื่มอยู่ด้วยกันที่แคร่ไม้
ตอนแรกก็คุยกันปกติดีแต่พอต่างเมาต่างคนต่างได้ที่
อ้างว่าในกุ้งเนี่ยพูดไม่เข้าหูพูดเกี่ยวกับรอยสักของเขา
ที่สามารถอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
โมโหครับโมโหแล้วทำไงเอาจอบครับ
เอาจอบฟาดเข้าไทยทอยของในกุ้งจนล้มลงไปกองกับพื้น
แล้วก็ทุบซ้ำทุบซ้ำนะฮะจากนั้นก็นำกระสอบสามใบ
มายัดศพในกุ้งเข้าไปแล้วก็ไปยืมรถซาเล้ง
นะครับของเพื่อนบ้านมาช่วยขนศพอ้าวแล้วคนเขาสงสัยไหม
คือผู้ก่อเหตุเขาบอกว่ามามาช่วยหน่อยนี่มันเป็นซากหมา
ช่วยกันขนซากหมาไปทิ้งหน่อยแล้วก็ขี่รถซาเล้งนำศพออกไปครับ
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คุณผู้ชมดูสิคนมากันเต็มเลยมามุงดูเหตุการณ์
แล้วมีจังหวะหนึ่งครับลุกฮือฮะปรีเข้าไปจะลุมประชาธรรมครับค่ะ

ใครบ้านใครบ้าน

นำศพของในกุ้งมาทิ้งนะครับที่หนองน้ำสาธารณะ
ก็ยังมีชาวบ้านตามมาดูนะครับตะโกนสาบแช่งนะฮะตลอดช่วงการทำแผนเลย
จุดนี้นะครับเมียของในกุ้งนะครับไปดูการทำแผนด้วย
เธอเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าโอ้โหตีสี่นักข่าวเชื่อไหม
ตีสี่เนี่ยฉันนอนอยู่บ้านญาติ กุ้งเนี่ยมาปรากฏตัวให้เห็นนะครับ
หน้าตาสดใสมาเชียวเชื่อว่าน่าจะห่วงแหละหรือมาลา
ในฝันหรือในพวังนั้นไม่ได้พูดอะไรสักคำนะ
แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นแล้วตื่นขึ้นมาก็ตะโกนต่อว่า
นะครับในชัยว่าทำไปได้ยังไง
จากนั้นเนี่ยจากนี้เธอจะใช้ชีวิตยังไง
รู้ไหมฉันเสียหัวหน้าครอบครัวไป
แล้วก็งานก่อสร้างที่รับไว้เนี่ยใครจะสารงานต่อล่ะ
เห็นว่าผู้ต้องหามาเอาดอกไม้มากราบขอโทษแม่แล้วเหรอ
มันบ่ยังมาใครมา มันมาใคร
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาขอโทษคุณแม่เรา

ขอโทษเฮาขอขอโทษเอาพวก
นั่นนี่งานแม่สองมองสามมองเห็นข้าวไปไปเดชต่อ
แล้วใครจะหาเลี้ยงแม่เอา
ตำรวจก็นำตัวในชัยนะครับ
ขึ้นรถไปขออำนาจศาลฝากขังในสองข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
ขณะที่ในชัยพอความเมานะครับหายไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาเสียใจ
ต้องการจะขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
รู้สึกผิดแล้วก็ทำผิดพลาดไปครับ